เรียกว่างานเข้าค่ะสำหรับแม่นกน้อยอุไรพร
ยังจำกันได้ไหมคะเพิ่งตั้งโต๊ะแถลงข่าวกันไปนะคะ
ชี้แจงความบริสุทธิ์ว่าได้ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับคดี
ช่อโกง ใช่บอกว่าเขานั้นเป็นเรื่องราวที่เข้าใจกันผิดไป
ใช่นะคะซึ่งนะคะเมื่อวันที่ยี่สิบห้ากันยายนค่ะ
คือ สิบสาม กันยายนเนี่ยทางตำรวจสภเมืองอุดรธานี
นัดไถ่โฉนดมาคืนค่ะแม่นกน้อยไม่มาตามนัด
ก็เลยเลื่อนไปวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนแต่ปรากฏนะคะก็โทรไป
อยู่ดีก็หายไลน์ไม่ตอบไม่ได้รับการติดต่อค่ะ
ล่าสุดค่ะพันตำรวจโทผลิตอลันนะคะบุญมาตุลนะคะ
รอง ภูมิกับสอบสวนนะคะได้มาทำการออกหมายเรียกแม่นกน้อยค่ะ
ให้มาพบในวันนี้ก็คือวันที่ ยี่สิบแปด นั่นเองค่ะ
และหากยังไม่มาอีกจะมีหมายเรียกครั้งที่สอง
หลังจากนั้นจะเป็นหมายจับถ้าหมายจับนี่คุณผู้ชมงานเข้าเลยล่ะค่ะ
ส่วนคู่กรณีนะคะคนที่แจ้งความคือคุณสุดารัฐนะคะ
เจ้าของโฉนดที่ดิน สามสิบสาม ไร่ถ้าจำได้ก็คนนี้นั่นแหละค่ะ
มูลค่ากว่า สี่สิบเก้า ล้านบาท บอกว่าตอนนี้เสียใจมาก
นอนร้องไห้ทุกวันไม่คิดว่าแม่นกน้อยเนี่ย
ผิดคำพูดกับตนเองแล้วจะผิดคำพูดกับตำรวจด้วยนะคะ
ก็ต้องจัดการตามกฎหมายกันต่อไปนะคุณผู้ชมค่ะ
ก็เรียกได้ว่างานเข้าชุดใหญ่นะคะสำหรับแม่นกน้อย
เพราะว่าเรื่องเงินทองเนี่ยก็มีข่าวมาตลอดเลยนะคะ
ก็ทางบันเทิงไทยรัฐก็ได้พยายามติดต่อแม่นกน้อยแล้วนะคะ
ก็ถ้าได้ยินดูด้วยค่ะแม่รับโทรศัพท์น้ำด้วยค่ะ
อยากสิสัมผัสสักหน่อยว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ